คุณผู้ชมค่ะคุณชนะเกิดไปแล้วว่าจะพาไปลอยกระทงที่แบบเห็นแล้วหนาวนะ
ที่ไหนล่ะเชียงใหม่ไงคะไม่ธรรมดา
ปักหมุดกันไปอีกครั้งหนึ่งแล้วกันที่จังหวัดนี้เลย

ท่ามกลางหิมะที่เรียกว่าตกลงมา
อุณหภูมิติดลบเจ็ดองศาเซลเซียสค่ะคุณ
เมื่อวานนี้นายวุฒิชัยม่วงมันรักษาการผู้อำนวยการสวนสัตว์เชียงใหม่
แล้วก็เจ้าหน้าที่ของสวนสัตว์ก็ร่วมกันลอยกระทงใบตองนะคะ
แล้วก็ร่วมกันรำวงกันอย่างสนุกสนานเลย
เพราะว่าเขามีกิจกรรมพิเศษมาสืบสารวัฒนธรรมประเพณี
และสร้างสีสันในช่วงประเพณียี่เป็งหรือว่า
รอยกระทงปีสองพันห้าร้อยหกสิบของเชียงใหม่นี่แหละ
ท่านบอกว่าสวนสัตว์เชียงใหม่เนี่ยจะเปิดให้นักท่องเที่ยวมาร่วมกันลอยกระทงได้
ภายในซูสโนโดมระหว่างวันนี้กับพรุ่งนี้

เป็นกิจกรรมพิเศษแบบนี้ที่แรกที่เดียวในไทย
ใครสนใจอยากจะไปสัมผัสความหนาวด้วย
ไปลอยกระทงแบบบรรยากาศแบบนี้ก็ไปได้
ดูสิ แก้ หนาว ลอยน้ำ แข็งเลย
คือไปลำหนาวนี้ต้องลำยังไงเนี่ย
ก็ลำอย่างนั้นแหละค่ะขยับขยื่นร่างกาย

อันนั้นก็แล้วแต่ท่าทางของคุณแล้วแต่อุณหภูมิ
ไปกันได้ตั้งแต่เก้าโมงเช้าถึงสี่โมงเย็น
ใครไปจะได้รับกระทงแจกฟรีด้วยนะคะ
ไปลำกับหมีแพนด้าหมีแพนด้า